ต้องบอกเลยว่าวันนี้ทั้งวันคุณผู้ชมค่ะ
เรียกได้ว่ากระแสของน้องน้ำตาลเนี่ยฟีเวอร์มาก

บอกช่างแต่งหน้าทำผมเลยว่าขอลุคแบบน้องน้ำตาล
แต่งกันเต็มที่แล้วได้แค่น้ำเน่า

คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่ากระแสของน้องน้ำตาล

เดี๋ยวเราไปฟังอีกหนึ่งมุมมองของกูรูนางงามอย่างพี่หนุ่มประเสริฐ
เขามีการพูดถึงการเตรียมความพร้อมของน้องน้ำตาล
รวมไปถึงทีมงานยังไงบ้างติดตามกันดูค่ะ
นอกจากน้องเนี่ยจะทำผลงานได้ดีแล้ว
อีกส่วนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีมากกว่า
ดียิ่งกว่าก็คือทีมงานเบื้องหลังทุกคน
จากเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดา จับมากรูมจับมาปั้น

แล้วก็บนเวทีเนี่ยน้องมีเสน่ห์มาก มีแบ็คดี
ศักยภาพตัวเองดีด้วยและน้องจะต้องเป็นคนที่มีวินัยด้วย
เพราะว่าน้องนี่เป็นคนเป็นคนเป็นคนที่มีความสวยแบบเอเชีย
จะดูเป็นไทยก็ได้ ดูเป็นอินโด ดูเป็นมาเลดูเป็นฟิลิปปินส์
พอแต่งหน้าปั๊บก็จะเปลี่ยนไปตามมูดตามโทนที่แต่ง

ในสองปีให้หลังเนี่ยเราเห็นได้ว่ามีดีไซเนอร์ดังๆ
ดีไซเนอร์ระดับท็อปของประเทศเนี่ย
ลงมาให้ความร่วมมือ ลงมาให้ความช่วยเหลือ
ลงมาดูแลน้องในเสื้อผ้าในชุดต่างๆ
สถิติของเราดีมาเรื่อยๆ จากรอบ สิบ คนมาถึงรอบ หก คน
ก็แสดงว่าทางกองประกวดเนี่ยมาได้ถูกทางแล้ว
ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้จับไมค์ตอบคำถามมาตั้งแต่ปี
นั่นคือปีพี่ปุ๋ยพรทิพย์
นั่นเป็นคนสุดท้ายที่เราได้ยินเสียงนางงามประเทศไทย
ได้พูดนอกจากคำว่าชื่อแล้วก็มาจากประเทศไทย
แต่เราได้ได้ได้เห็นได้ยินคมความคิดจากนางงามจากประเทศไทย
นั่นเป็นเวลายาวนานถึง ยี่สิบเก้า ปีนะ
พี่ว่านางงามไทยนอกจากส่วนนี้แล้วเนี่ยยังขาดอะไร
ยังขาดภาษาการที่ นางงามสามารถจะสื่อสารเองได้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ
เพราะว่าการได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลแล้วเนี่ย
เพื่อจะปฏิบัติภารกิจหน้าที่ต่างไปทั่วโลก
ทันทีที่การตอบคำถามของน้องน้ำตาลเสร็จสิ้นลงเนี่ยก็เกิดดราม่า
มีคนพูดกันว่าน้องตอบไม่ตรงคำถามบ้าง
น้องตอบไม่ครบบ้างให้เหตุผลยังไม่ยังไม่กระชับยังไม่ยังไม่กระชับ
แล้วก็ยังไม่ ยังยังไม่โดน
แต่ว่าในการตอบเนี่ยตอบเพื่อจะให้ถูกใจคนส่วนใหญ่
หรือถูกใจคนทั้งโลกเนี่ยพี่ว่าเป็นไปได้ยากมาก
ไม่ว่าจะตอบตัวอย่างผู้นำของประเทศไหน
แม้กระทั่งตัวผู้นำของประเทศไทยเราเองเนี่ย
พี่ว่าก็คงไม่ถูกใจคณะกรรมการทุกๆคน
จะมีสักกี่ครั้งที่เราสามารถจะพูดชื่อบุคคลที่เรารัก

ต่อหน้าคนทั้งหอต่อหน้าการถ่ายทอดที่มีคนฟัง

พี่ว่าตรงนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์แล้วเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆ
ที่น้องเลือกตอบเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ที่ตกเป็นของสาวงามจากประเทศฝรั่งเศส
ก็ถือว่าไม่เหนือความคาดหมายและมีความเหมาะสม

แม้จะต้องรอคอยมายาวนานถึง หกสิบสาม ปีก็ตามค่ะ

ไม่เคยส่องไปถึงนางงามฝรั่งเศสในปีนี้เลย
แทบจะไม่เห็นในในในอีเวนต์ต่างๆเลย
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศฝรั่งเศสเนี่ย
จะประสบกับเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆมากมาย
เหตุการณ์วุ่นวายทางการเมือง
เหตุการณ์สูญเสียอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
แต่ว่าฝรั่งเศสกำลังจะบอกว่า
เขาก็ยังเป็นเมืองที่รักอิสระ

การได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลของนางงามฝรั่งเศส
คนนี้ถือเป็นของขวัญชิ้นสำคัญสำหรับประชาชนของประเทศฝรั่งเศส
ปีนี้เป็นปีที่ล้างภาพ
ล้างภาพนางงามเส้น นางงามมีนอกมีใน
ฝรั่งเศสต้องรอมายาวนานถึง หกสิบสาม ปี
หรือหนึ่งชั่วอายุคนกว่าจะได้นางงามจักรวาลคนที่สอง
ดังนั้นประเทศเราอย่าเพิ่งสิ้นหวัง
เราเพิ่งรอมาแค่ ยี่สิบเก้า ปีเรายังมีเวลา